ขยับมาอีกจุดหนึ่งก่อนฮะอุทาหรณ์สอนใจสอนใครสอนรถใหญ่
รถใหญ่เวลาจะขนของเนี่ยบางทีขนของล้ำขนของเลย
อุปกรณ์ท้ายที่ไปอยู่ข้างหลังฮะสุดท้ายคนที่เขาขับรถตามเนี่ยเขาคิดอยู่แล้ว
คิดในใจมึงต้องเกิดอุบัติเหตุ แล้วสุดท้ายมันเกิดเกิดจ
จริงต่อหน้าต่อตากล้องหน้ารถครับ

นี่คาตาเลยฮะแม่นราวตาเห็นเพราะว่าเห็นมานานแล้วว่ารถคันนี้เนี่ย
ระโยงระยางเหลือเกินอุปกรณ์มันเป็นตะแกรงเหล็กไหม
เป็นเหล็กฮะ เหล็กฮะตะแกรงเหล็กเนี่ยมันยื่นออกไปนอกตัวขอบซ้าย
ดังนั้นโอกาสที่มาชนกับเสาไฟต้นไม้กิ่งไม้หรือรถคันอื่นที่เขาจอดตามทางปกติ
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนะมาตรงนี้โหยเคราะห์ดีมากพี่ที่เป็นรถตู้
แตะเบรกหัวแทบขมำแล้วไงต่อไอ้คันนู้นเป็นไงรู้เรื่องไหม
เข้าใจว่ารู้เพราะเสียงมันดังคนบอกในคลิปเสียงมันดังดังสนั่นหวั่นไหว
แต่คนที่เขาก่อเหตุแล้วเขาก็ไปเลยฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ย
มาจากเพจควายเอ้ย ควายเอ้ย วี หนึ่ง กูว่าแล้วพี่ที่เขาโพสต์คลิปเนี่ย
ก็บอกกูว่าแล้วคือตามด่ามานานแล้วสุดท้ายเกิดขึ้นจริงกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ดังนั้นถ้าหากใครเป็นรถใหญ่หรือหากใครเป็นรถบรรทุก
จะเป็นรถกระบะบรรทุกจะเป็นรถรถสิบล้อบรรทุก
ก็ควรจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ดีอย่ามีความประมาทเด็ดขาดนะครับ
อาจจะเกิดอันตรายกับผู้อื่นได้ครับค่ะ